ท่านผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่แยกดินแดงนะครับ
โดยเฉพาะที่หน้าสำนักงานปปศนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน
ตอนนี้เข้าไปกระชับพื้นที่ขอคืนพื้นที่แล้วนะครับ
นี่นะฮะ ยังมีกลุ่มควันอยู่ ยังมีผู้ชุมนุมอยู่
แล้วฝั่งซ้ายมือเห็นไหมครับ จะเห็นเจ้าหน้าที่พร้อมกับโล่เนี่ย
กระชับพื้นที่เข้ามาตรงนี้แล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวจะไปดูสถานการณ์ล่าสุดนะครับ

อยู่ที่หน้าปปศนะครับคุณสิริวัลครับ
คุณภาคภูมิคุณเข็มมาสอนค่ะตอนนี้เนี่ย
กำลังตำรวจควบคุมฝุงชนนะคะได้เดินกระชับพื้นที่มาตั้งแต่สามเหลี่ยมดินแดงค่ะ
ตอนนี้เดินมาจนถึงเชิงสะพานตรงด้านหน้าสำนักงานปปศแล้วนะคะ
ทั้งสองฝั่งถนนเลยนะคะภาพที่เราเห็นสดสดนะตอนนี้เลยนะคะ
ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศอยู่ณขณะนี้นะคะ
เดินเข้ามาพร้อมกับมีการส่งสัญญาณไฟนะคะ
ไปข้างหน้าเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่แต่ว่ามีการยิงแก๊สน้ำตามาก่อนหน้านี้นะคะ
ตอนนี้ละอองแก๊สน้ำตา ก็มีการ ลอยมานะคะแล้วก็มีการประกาศให้สื่อมวลชนนะคะ ได้อยู่ใน
แนวด้านข้างนะคะพร้อมกับให้ยกมือค่ะตอนนี้ทีมข่าวของเราขออนุญาตยกมือนะคะเพื่อที่จะแสดงสัญลักษณ์ว่าเราเป็นสื่อนะคะ คุณคุณสิริวัล
ยกมือก่อนครับ เจ้าหน้าที่จะได้ทราบ นี่นะคะ
นะคะค่ะทีมข่าวของเราทุกคนนะคะยกมือ
ดงว่าให้ให้เป็นการส่งสัญญาณว่าเราคือสื่อ
ก็ต่างอ่าผู้ชุมนุมได้ถอยร่นไปแล้วค่ะ
คุณภาคภูมิค่ะพร้อมกับกลุ่มควันของแก๊สน้ำตานะคะ
ที่ลอยมาอ่าตำรวจบอกว่ายังไม่ให้ใช้แก๊สนะคะ
เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมีสื่อมวลชนอยู่แต่ว่าตอนนี้อะ
เราแสบตามากเลยนะคะคุณภาคภูมิตอนนี้ ค่ะ อ้าวนี่เป็น
สถานการณ์ล่าสุดตรงนี้ น้ำจีโน่อยู่นะคะอยู่ตรงด้านหลังนะคะ
ตอนนี้ถ้าเราเห็นเนี่ยค่ะจะมีรถน้ำมาอยู่ด้านหลังแนวของตำรวจควบคุมฝุงชนนะคะ
แล้วก็มีการประกาศนะคะว่าให้สื่อเนี่ยแสดงสัญลักษณ์ยกมือแบบนี้
แล้วก็ไม่ให้มีการยิงแก๊สน้ำตาในจังหวะนี้นะคะ ค่ะ อ่า
สถานการณ์ล่าสุดนะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ